หมายของทีมไทยในโต๊ะเล็กครั้งนี้

ที่ไปเกาะติดทำข่าวที่นั่นกับการเดินทางถึงโคลอมเบียของนักเตะฟุตซอลไทยครับ เช้าวันแรกของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยที่เมืองเมดิยินประเทศโคลอมเบียก่อนการแข่งขันฟีฟ่า
มาถึงวันที่ สิบหก กันยายนนี้

มิเกลโรดิโกหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย

หลังจากที่เดินทางอย่างทรหดกว่า สามสิบสี่ ชั่วโมง

จะมีการปิดถนนให้ประชาชนออกมา

และถือเป็นโอกาสที่ดีของนักเตะทีมชาติไทย

ร่วมวิ่งเรียกเหงื่อและชมเมืองไปในตัวด้วย

ดูแลความปลอดภัยของนักฟุตซอลทีมชาติไทย

ทุกวันนี้มีความปลอดภัยกว่าในอดีต

ก็เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือน
อย่างไรก็ตามก็ขอให้ดูแลตัวเอง

ของนักกีฬาและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก
ประทับใจกลับไปอย่างแน่นอน

เต็มที่ครับก็กำลังใจก็ดีครับแล้วก็ทุกคนก็อยาก

ของไทยรัฐทีวีนะครับผมก็เลยชัยคุณโทแล้ว